ก็ตอบคำถามทายแผ่นป้ายไปแล้วก็มันมีประเด็นเนี่ยเรื่องอบสายไม้
ลงเนี่ยรู้จริงหรือว่าแอปแบ๊วนะคะหลายคนก็วิพากษ์วิจารณ์ในโลกออนไลน์
หลายคนเห็นมาแล้วว่าค่อนข้างเดือดรุนแรงพอสมควรนะคะ
น้องเชื่อว่าคำว่าอบเนี่ยเป็นคำพูดที่น้องไข่มุกเขาใช้เป็นประจำอยู่แล้ว
ไม่ได้เกิดจากการแอปแบ๊วอย่างที่กระแสในโซเชียลโจมตีหนักมากตอนนี้นะคะ

เป็นว่าน้องก็รวมตัวกันบอกนะคะว่าคือเป็นธรรมชาติของไข่มุก

แล้วก็มักจะสร้างชื่อน่ารักให้กับสิ่งของต่าง
เพราะฉะนั้นเพื่อนเขาอาจจะไม่ได้แอปเนาะอาจจะเป็นความแบ๊วส่วนตัว
ส่วนในวันที่สัมภาษณ์นี้ตาดีเหมือนกันนะคะถือเป็นครั้งแรกของน้องแคนแคน
ที่กลับมาออกงานกับสมาชิกวงอีกครั้งค่ะหลัง
ถูกพักงานไปเป็นเวลาหนึ่งเดือนจากประเด็นที่เธอเนี่ยมีการโพสต์ภาพกับเพื่อน
พื่อนๆ และก็ได้มางานใน Entertain Award เป็นรอบที่ สอง แล้วด้วยค่ะ ถ้าเป็นช่วงแรกก็มี down ๆบ้าง เพราะว่าเหมือนกับคนเราเจอดราม่านะคะ
แต่ว่าคือพอพ้นช่วงนั้นได้เนี่ย
เรามานั่งอ่านจดหมายแฟนคลับอ่านคำต่างๆที่เขาให้กำลังใจเราเป็นอย่างดีก็ทำให้เราแบบฮึกสู้ขึ้นมาได้ค่ะ วงการบันเทิงนะคุณผู้ชมอยากดังก็ต้องผ่านเรื่องดราม่าไปให้ได้เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ใช่แล้วค่ะก็เป็นกำลังใจให้น้องๆด้วยนะ